ช่องทางในการเข้ามาเนี่ยก็จะใช้วิธีการในการปิดกั้นการมองเห็นในประเทศไทยนะครับ
ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือทุกรายนะครับ
รวมถึงผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทุกรายประมาณ ยี่สิบเจ็ด รายทั่วประเทศนะครับ
ให้ ปิดการมองเห็นในประเทศนะครับ
ถ้าเกิด จะเห็นว่า ถ้าในต่างประเทศก็ยังเข้าได้ปกตินะครับ

รัฐมนตรีคะแต่ว่าเว็บไซต์นี้มันมีผู้คนติดตามจำนวนมากเนี่ยแล้วก็ดูเหมือนว่าจะถูกโจมตีในประเด็นนี้

ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ปกครองนะครับ
แล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงเยาวชนนะครับ
แล้วก็ต้องยอมรับว่าวันนี้กฎหมายไทยก็เป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ

ฉะนั้นเราในฐานะที่บังคับใช้กฎหมาย
ก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องทำให้เคร่งครัดนะครับ
อาจจะเป็นว่าที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ทำให้ครบถ้วนมากนักนะครับ

แต่เมื่อเราทำตามหน้าที่ของเรานะครับ ผมก็ต้องเรียนว่าก็ต้องขอความเห็นใจนะครับ
เราไม่ทำก็ไม่ได้นะครับ เราก็เข้าใจแต่เราก็ต้องทำ
เพราะว่ากฎหมายเป็นแบบนี้จริงๆไม่ไม่ถูกต้องในเมืองไทย
เราก็ปิดกั้นไม่ให้เห็นในเมืองไทยเท่านั้นเอง
หวั่นใจหวั่นใจว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนผู้คนที่จะทำให้ ไม่เข้าใจรัฐบาล
ไม่ละครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราบังคับใช้กฎหมาย
มีอีกตั้งหลายอันนะครับที่ที่ผิดกฎหมายแล้วก็ต้องบังคับใช้กันไป
ที่ผมเรียนไปอะไรที่เรามีความจำเป็นต้องทำเราก็ต้องทำ
นะครับเราเราเข้าใจในในวิธีคิดของทุกคนนะครับ
แต่ว่าก็ขอความเห็นใจด้วยเราก็ต้องปฏิบัติของเรา
ก็มีส่วน ใหญ่เหมือนกันนะครับที่ร้องเรียนเข้ามาโดยตลอด
หลักฐานทั้งหมดนะครับทั้งเว็บอะไรที่ส่งเข้ามา
แล้วก็ส่งสารนะครับพอสารท่าน พิจารณาเสร็จก็มีคำสั่งมา
เท่านั้นเองทุกคนก็เลยรู้สึกว่าทุกช่องทางไม่สามารถจะเข้าได้
ตอนนี้ทัวร์ลงรัฐมนตรีมากเหลือเกินนี่บาง บางประเด็นมันจะมีการตอบเอ่อตอบโต้อะไรไหมคะ อ๋อผม
ผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรผมก็คิดว่าผมก็ทำตามหน้าที่ของผมนะครับ
ผมคิดว่าวันหนึ่งก็คงเข้าใจว่าโดยหน้าที่ก็ต้องทำ
หลายๆคนบอกผมทำช้าไปด้วยซ้ำนะครับ
แล้วผมก็เร่งทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนนะครับแล้วก็ไม่ได้ไปก้าวก่ายสิทธิของใครทั้งนั้น
ทุกอย่างอย่างที่ผมเรียนก็ ส่งสารตามกระบวนการยุติธรรมปกติ
ไม่ได้ใช้อำนาจของตัวเองไม่ได้ใช้อำนาจของกระทรวงแล้วก็ไม่ได้รังแกใครเป็นพิเศษเลยนะครับ
คำสั่งศาลเนี่ยถ้ารวบรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่า ยู อาร์ แอล เนี่ยก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่า
รวบรวมได้ระดับหนึ่งเราก็ส่งให้กับผู้ให้บริการนะครับเพื่อทำการปิดกั้น

หลังจากนี้จะมีการปิดเว็บไซต์ในลักษณะนี้อีกไหมฮะ คือ

แล้วก็เว็บไซต์การพนัน

เว็บพนันเนี่ยเราปิดไปประมาณเกือบ สองพัน เว็บไซต์นะ
แล้วก็มีการดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
ผู้กระทำผิดก็อยู่ในในกระบวนการยุติธรรมหมดแล้วนะครับ
แต่ว่าเว็บลามกอนาจารย์ต้องเรียนว่าส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ
นะครับงั้นเราก็ปิดกั้นการมองเห็น ในประเทศเท่านั้น